อีกเหตุการณ์หนึ่งที่หนองคายนะครับโอ้โหหนุ่มคนนี้ชะตาขาดเหมือนกัน
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนแท่งเบรีเออร์แล้วยังไงรู้ไหมคุณ
คือกระเด็นแล้วก็ร่วงตกลงไปในหลุมต่อหม้อที่เขามีการก่อสร้างทางกันอยู่
นี่กลายเป็นคำถามนะฮะการก่อสร้างเนี่ย
ได้ติดป้ายบอกไว้หรือเปล่าได้ติดไฟเตือนไว้หรือเปล่า ใช่ค่ะ
หลุมตรงนี้มันลึกมากนะคุณสี่เมตรข้างในมันมีพวกเหล็กส้ม
เหล็กเส้นอะไรอย่างนี้อยู่ด้วย นี่นะฮะคุณผู้ชมฮะ
ที่หนองคายนะฮะตำรวจสพเมืองพร้อมทีมกู้ภัยฮะ
เดินทางไปที่เกิดเหตุครับเป็นบริเวณไซส์งานก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองยกระดับ
ใกล้ทางรถไฟที่ตำบลหนองกอมเกาะก็พบร่างของนายปรีชาโมตันตสุดนะฮะ
อายุยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเองถูกคนงานช่วยกันนำขึ้นมาจากหลุมก่อสร้าง
แล้วก็นอนอยู่ตรงขอบทางครับไม่มีสัญญาณชีพแล้วนะ
ยื้อชีวิตอย่างเต็มที่แต่ยื้อไว้ไม่ไหวจริงครับ
สุดท้ายช่วยไม่ได้ฮะเสียชีวิตในที่สุดนะครับ
โดยคนงานที่ไปพบร่างของคนขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้ก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงดังโครมเสียงดังสนั่นเลย
ก็เลยรีบวิ่งมาดูพบว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์กระเด็นตกลงไปอยู่ในหลุมต่อหม้อนะฮะ
แล้วก็พบว่าไม่หายใจแล้วเสียชีวิตแล้วนะครับ
โดยหลุมต่อหม้อตรงนี้ลึกประมาณสี่เมตรนะฮะแล้วก็ภายในหลุมต่อหม้อก็มีเหล็กเส้น
มีน้ำฝนที่ขังอยู่ในหลุมนี้ด้วยผู้ตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ชนแท่งเบรเออร์
แล้วก็ร่วงลงไปทั้งคนทั้งรถแล้วก็แท่งเบรเออร์เนี่ยก็ร่วงลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
คนงานก่อสร้างพอได้ยินแล้วก็ได้เห็นนะฮะก็รีบมาเลยรีบมาช่วยเหลือ
รถจักรยานยนต์ของผู้ตายเนี่ยทับผู้ตายอยู่เพราะตอนนั้นก็กลัวนะ
กลัวรถจักรยานยนต์ทับและผู้ตายจะจมน้ำจมท่านะครับ
ต้องรีบช่วยขึ้นมารอเจ้าหน้าที่แต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะครับ
คนงานยังบอกว่าตรงจุดเกิดเหตุช่วงกลางดึกแบบนี้คือถ้าไม่ระวัง
ก็ยอมรับเลยว่าอันตรายมากนะครับเพราะหากมาถึงจุดเกิดเหตุ
เมื่อข้ามทางรถไฟแล้วก็ต้องเบี่ยงออกซ้ายไป
แต่ผู้ตายน่าจะขี่ตรงมาเลยนะฮะทำให้ตกหลุมก่อสร้าง
ผู้ตายไม่น่าจะคุ้นชินกับเส้นทางนะครับ
ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบเพราะว่าจุดตรงนี้
ชาวบ้านก็ถามว่าเป็นจุดอันตรายหรือเปล่าเนี่ยทำให้มีคนตายแล้วนะฮะ
ความคืบหน้านี้นะฮะเช้านี้ทางด้านของนักข่าวของเราก็ไปตาม
กับทางภูมิกับสพเมืองหนองคายนะครับ
พันตำรวจเอกยุทธนางามชัด แล้วเราก็ไปดูจุดก่อสร้างนี้ด้วยคุณนะเนี่ย
โดยภูมิกับบอกว่าพนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็สรุปสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะฮะ
ก็ยังไม่มีการแจ้งข้อหากับใครกับทางโครงการก่อสร้างก็ยังไม่แจ้งนะครับ
ตามกฎหมายแล้วการก่อสร้างในลักษณะเช่นนี้จะต้องมีการติดตั้งไฟส่องสว่าง
สามารถมองเห็นชัดเจนมีการวางเบรเออร์กั้นไว้เป็นแนว
ผู้ใช้รถใช้ถนนได้ทราบเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
แล้วเราก็ถามว่าเอาแล้วจุดนี้มีไหมทีมข่าวของเราก็สำรวจตรวจสอบด้วยนะ
ตำรวจก็พาไปดูเลยตำรวจบอกว่าการก่อสร้างโครงการนี้
มีการติดตั้งไฟส่องสว่างไว้ครบ มีการวางแนวเบรีเออร์ไว้
พร้อมกับติดตั้งป้ายเตือนต่างถูกต้องแล้วครับ
ประกอบกับลักษณะของการเกิดอุบัติเหตุผู้เสียชีวิตได้ขี่รถจักรยานยนต์
ชนแท่งเบรเออร์ทำให้ทั้งคนและรถและแท่งเบรเออร์ตกลงไปในหลุมก่อสร้าง
คนขี่เสียชีวิตนะฮะอย่างไรก็ตาม
ตอนนี้ทราบว่าทางเจ้าหน้าที่ของโครงการก่อสร้าง
ซึ่งจะได้เข้าไปช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวต่อไป
ทีนี้มันก็ต้องกลับมาที่คนใช้รถใช้ถนนนะคะ
เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ไม่